กลับมาช่วงนี้ค่ะมากันที่ประเด็นร้อนของวงการบันเทิงนะ
ออกรายการรายการหนึ่งเปิดใจถึงประเด็นที่เธอเลิกรากับอดีตสามีพี่หนุ่มสอนรามนะคะ
แล้วพี่หนุ่มก็ออกมาประกาศตัดขาดอย่างเป็นข่าวนี่แหละ
ด้วยการโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมเป็นแฮสแท็กแล้วเขียนว่าเราขอโทษตัวแดงตัวใหญ่เลยค่ะ
พร้อมกับแคปชั่นร่ายยาวลงมาแบบนี้บอกเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังกราบขอโทษพี่หนุ่มและครอบครัว ขอขมาขอขมาขอโทษพี่หนุ่มและลูก
และเจ้าหนี้ทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน เจ้าหนี้ด้วย เจ้าหนี้ด้วยเหรอ
ได้เงินคืนช้าเธอได้ทำผิดพลาดไปแล้วก็ยอมรับในความผิดครั้งนี้
ขออนุญาตให้ทุกคนช่วยตักเตือนสั่งสอนเธอพร้อมรับฟังและแก้ไข
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ขอโทษสังคมที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
บทลงโทษนี้สมควรแล้วที่ต้องสูญเสียคนรักครอบครัวสมควรจริง
น้อมรับความผิดนี้และรู้สึกเสียใจอย่างมากขอให้ทุกคนให้อภัยกับเธอด้วย
ก้าวร้าวหยาบคายไม่ดีและไม่สุภาพลงไป
รวมไปถึงคุณติ๊กก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยที่โพสต์บอกว่าแบบนี้
เป็นภาพลูกหมาเป็นรูปแม่กับลูก
ภาพนี้เธอบอกไม่ได้มีอะไรพาดพิงถึงพี่หนุ่มเลย
หมายถึงตัวเธอเอง
แล้วก็บอกอีกด้วยว่าขอให้ทุกคนให้อภัยเธอ
ได้แก้ไขได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีเพื่อลูก
เพื่อคนรักแม้เราจะอยู่ในฐานะพ่อแม่
แต่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีที่สุด
เพื่อทดแทนในเวลาที่ผ่านมา
แล้วก็มีการติดแฮสแท็กลงท้ายอีกว่า
เราขอโทษพร้อมกับน้อมรับทุกคำด่า
อันนี้เป็นข้อความล่าสุดนะคะความรู้สึกของเธอที่โพสต์

แล้วก็มีกระแสกลับมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะคะ
ก็สังคมไทยนะคะคนคนล้มอย่าข้าม
ก็ให้โอกาสเธอนะคะถ้าเธอพิสูจน์ตัวเองได้นะคะ
ก็เชื่อว่าพี่หนุ่มเขาใจอ่อนอยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะยังไงก็ยังคงเป็นแม่ของลูกอยู่ดีนะ